เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นวันแม่นะคะ

ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่ามาจากไหน

แล้วก็บีบแตรลั่นซอยเลย

แต่ก็อยากให้ดูลีลาของเขาจริงค่ะ

ไม่ธรรมดาไม่ไม่ไม่ ปกติแนมีดนตรีในหัวใจนะ

ฉันอยากให้เอาเยี่ยงอย่างมากเลยค่ะคนขับรถกระบะ
คุณเห็นไหมว่าเขาพูดจาตอบด้วยแบบสุภาพมากแบบ
มันถอยไม่ได้มันติดคันข้างหลังครับ

ผู้ชายที่เห็นขี่มอเตอร์ไซค์โยกย้ายตัวไปมาเนี่ยนะคะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาอยู่ในซอยด้วยความเร็ว
แล้วก็บีบแตรเสียงดังมาตลอดทั้งซอยแล้ว
ก่อนที่จะมาเจอกระบะคันนี้จอดขวางอยู่
เขาก็ไม่พอใจอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ

ซึ่งคนกระบะบอกคนในรถกระบะบอกถอยไม่ได้
ข้างหลังมีรถอยู่อีกคันนึงจอดขวางอยู่
ผู้ชายคนนี้ก็โอ้โหตะโกนมาคอแทบแตก
ดิฉันฟังดิฉันรู้สึกเจ็บคอแทนเขาเลย

เออแต่คนคนขับกระบะเนี่ยก็คือพยายามตอบโต้ด้วยวาจาที่สุภาพ

แต่มันมีถ้อยคำที่เขาด่าหยาบคายด้วยนะคะ

พอรู้ว่าข้างหลังกระบะมีอีกคันนึงคือเดินออกไป

พอมีช่องให้มอเตอร์ไซค์ผ่านไปได้

มันบีบแตรลั่นมาทั้งซอย

เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเคราะห์ดีที่จบแบบไม่มีความ รุนแรง
หรือว่าเหตุการณ์บานปลายกระทบกระทั่งอะไรกัน

หลายคนบอกยกนิ้วให้เลยพอดูคลิปนี้แล้ว
คนขับกระบะพี่ใจเย็นมากพี่นิ่งมากเลย
เพราะถ้าเกิดว่าคนขับกระบะเป็นคนหัวร้อน
มีไม้มีอะไรในรถขึ้นมาเนี่ย

แต่ดิฉันว่าอย่าไปแลกดีกว่าคือดูท่าทางเขาก็ปล่อยเขาไปเถอะ

ชาวบ้านบอกคนนี้ เห็นหน้าเห็นตามาหลายต่อหลายครั้ง
เสียงแตรยาวนี่ก็ได้ยินมานานนมเหลือเกินแล้ว
เพราะผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ประจำนะคะ
ชาวบ้านทั้งเอือมทั้งระอาแต่ไม่มีใครกล้าทำอะไร
เพราะว่าหนึ่งไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรค่ะ
สองไม่รู้ว่าเมายาคลุ้มคลั่งอะไรหรือเปล่าก็กลัวว่าจะถูกทำร้ายนะคะ
ก็อยากให้ตำรวจช่วยจัดการด้วย
วันนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่

ไปคุยกับคนขับรถกระบะแล้วเดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันต่อได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ำนี้นะคะ